นับต่อจากไปจากนี้ไปจนถึงวันที่สิบสามกรกฎาคม
เราต้องจับตาเรื่องทางการเมืองอย่างเข้มข้น
วันนี้เลขาธิการพักเก้าไกลนะครับ

หนึ่งยังมั่นใจในเสียงสนับสนุนนายพิธาเป็นนายกรัฐมนตรี

ค่อนข้างจะเครียด
คือบอกว่ามีสว ที่พร้อมจะยกมือสนับสนุนนายพิธาเป็นนายกนั่นแหละ

ส่วนหัวหน้าพักเพื่อไทยย้ำว่าที่ประชุมแปดพรรคร่วมรัฐบาล
สนับสนุนนายพิธาเป็นนายกรัฐมนตรี
เดี๋ยวพักเพื่อไทยจะเป็นคนเสนอชื่อในวันโหวตด้วย
ที่อาคารรัฐสภาครับแก่นำพรรคร่วมรัฐบาลแปดพรรค
ประชุมกันเพื่อกำหนดท่าทีกำหนดความพร้อม
ในการโหวตนายกรัฐมนตรี สิบสาม กรกฎาคม
คุณหมอชนนั่นศรีแก้วหัวหน้าภักดิ์เพื่อไทย
เปิดเผยว่าที่ประชุมได้ข้อสรุปแล้วว่า
ในวันที่สิบสามกรกฎาคม
มติของพรรคร่วมรัฐบาลแปดพรรคนั้น
จะสนับสนุนนายพิธาลิ้มเจริญรัฐ
หัวหน้าพักเก้าไกลเป็นนายกรัฐมนตรี

เป็นคนเสนอชื่อนะครับนายพิธาในที่ประชุม
จากนั้นจะเปิดให้สมาชิกนะครับได้มีข้อสักถาม
เกี่ยวกับผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อ

แต่หากวันที่สิบสามไม่สามารถโหวต

ในที่ประชุมนะครับแก่นำพักร่วมรัฐบาลเนี่ย

เลขาธิการพักเก้าไกลตอบในที่ประชุมบอกว่า
อยู่ในขั้นตอนพยายามประสานเสียง
พยายามประสานเสียงสวให้ได้มากที่สุดครับ
เราชัดเจนครับมติที่หนึ่งก็คือว่าพวกเรา ให้การสนับสนุนให้ความเห็นชอบ นายกคนที่สามสิบก็เสนอชื่อคุณพิธานะครับผู้เสนอเนี่ยทางที่ประชุมได้มอบ
หมายพรรคเพื่อไทยเป็นผู้เสนอ ซึ่งผมเองก็จะเป็นผู้รับทำหน้าที่ตรงนี้นะครับ มีมีการคุยไหมครับว่าจะมีการเสนอชื่อคุณพิธากี่รอบ ถ้าไม่ได้แล้วถึงจะเปลี่ยนให้ทางเพื่อไทยหรือ ยังไม่ได้คุยกันครับ

ถือว่ายังยังไม่ได้มีการพูดคุย

อย่างที่ผมนำเรียนตอนต้นครับคุณผู้ชมครับ
บอกว่าสำหรับจำนวนเสียงสวที่สนับสนุนนายพิธานั้นนะครับ
กดดันสวที่มีแนวโน้ม
ที่จะสนับสนุนนายพิธาเป็นนายกรัฐมนตรี
กดดันในหลายรูปแบบนะครับ
ยังไงก็ยืนยันว่าไม่มีแผนสำรอง
หากการโหวตรอบแรกไม่สำเร็จนะครับ
แต่ย้ำว่าแปดพักจะยังยืนหยัดที่นะครับเป้าหมายนี้ครับ
ลองฟังเสียงเลขาธิการพรรคเก้าไกลฮะ
ต้องยอมรับนะครับว่ามีกระแสกดดัน ในในสวค่อนข้างมาก
ดังนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยสวส่วนใหญ่
ก็เลยจะมีท่าทีที่ที่ไม่แสดงออกชัดเจน
เดี๋ยวเขาคงต้องรอในวันที่สิบ
สามเลยนะครับ แต่หลาย ๆ ท่านที่เราประสานหรือพูดคุยไปอะค่ะ
เขาส่งสัญญาณบวกมาให้เราบ้างไหมคะ อ๋อก็ก็

ทีนี้ก็ต้องยอมรับอย่างที่เรียนนะครับว่า
ในหลายวันนี้เนี่ยก็ได้รับกระแสข่าวนะครับว่า
มีการกดดัน นะสว ที่ที่อาจจะถูกคาดหมาย
ว่าจะโหวตให้กับคุณพิธาเนี่ยอย่างมาก

แล้วก็อาจจะซึ่งข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรไม่ทราบ

หรือพยายามที่จะมีมีบางกระแสข่าว
ก็ว่ากันถึงกับพยายามที่จะแบล็คเมลด้วยซ้ำนะครับ
หรือ เสนอผลประโยชน์ให้ ต่างๆนานา

คุณผู้ชมครับล่าสุดครับล่าสุดครับ